คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้ต้องบอกว่า
หัวจิตหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่นะ

สักพักพี่เลี้ยงโทรมาคุณแม่

ตอนไปน้องก็ยังดีแล้วทำไมถึงบอกว่าน้องไม่หายใจ
คุณผู้ชมไปดูนาทีที่คุณแม่เดินทางไปหาลูกที่โรงพยาบาลครับ
ที่คุณแม่ไปตอนนี้น้องอยู่ในสภาวะอาการโคม่า
ซีดตัวเขียวเพราะน้องเนี่ยหายใจไม่ออกเป็นระยะเวลาหนึ่ง
นี่คือห่างอกแม่แค่หนึ่งวันเดียว
คือคนเป็นแม่จะเข้าใจความรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วคำที่แม่เรียกนะแล้วแม่เข้าไปไปหอมลูกกอดลูก
แล้วพูดแต่คำว่าคนเก่งของแม่คนเก่งของแม่นี่เราแบบเนื้อสะเทือนใจ ขวบเดียว
ขวบเดียวคุณผู้ชมน้องยังไม่ได้รู้อะไรหรอกนะ
สุดท้ายมาเจอสภาพแบบนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
คุณแม่เข้าไปเยี่ยมลูกนอนอาการโคม่าต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
คุณแม่ก็ไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
คุณแม่บอกว่าคือพาน้องกุลไปฝากเลี้ยง
ต่อมาอยู่พี่เลี้ยงโทรมาคุณแม่น้องไม่หายใจแล้ว
น้องเอาผ้าปิดจมูกตัวเองแล้วก็หยุดหายใจ
ก็เลยรีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลแล้วก็โทรหาคุณแม่ก่อน
ล่าสุดเมื่อวานเองคุณแม่คุณแพทย์เองเนี่ยฮะคุณ
เขาก็เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจก่อนที่สนหนองจอก

คือวันที่สิบแปดมกราคมเนี่ยเธอกับสามีต้องไปทำงานทั้งคู่
จริงก่อนหน้านี้ก็ผัดกันเลี้ยงช่วยกันเลี้ยง
แต่วันที่สิบแปดต้องทำงานทั้งคู่แล้วทำยังไงดี
ตัดสินใจเอาลูกไปฝากเนอร์เซอรี่เลี้ยงแล้วกัน
แล้ววันที่สิบแปดคือวันแรกที่ไป
แต่ต้องบอกว่าก่อนที่น้องจะไปวันแรกนั้นน่ะ
คุณแม่บอกเคยพาน้องไปที่นี่มาก่อนแล้ว
เหมือนกับไปทดลองเรียนมา
แล้วคุณแม่กับคุณพ่อก็ไปดูที่เนอร์เซอรี่ว่า
เป็นยังไงสภาพความเป็นอยู่เด็กอยู่ยังไง
แล้วปรากฏคุณแม่บอกว่าที่สบายใจที่สุดเลยคือ
มีกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมจำประโยคนี้ไว้ให้ดี
แต่ว่าคลิปที่คุณผู้ชมเห็นน้องกุ่นในภาพ
เป็นคลิปที่ตอนเช้าคุณครูส่งคลิปอันนี้มา

ปกติเลยนะ ปกติอาจจากนั้น สดใสมาก
เนี่ยน้องก็น่ารักน่าเอ็นดูเพราะขวบเดียว

ทักแชทไปไลน์ถามพี่เลี้ยงว่าน้องกินข้าวไหม
นอนหลับหรือเปล่าเอ๊ะไม่อ่าน

จนกระทั่งผ่านมาตอนบ่ายสองโมงยี่สิบสามนาที

ก็น้องเนี่ยเอาผ้าปิดจมูกตัวเอง
ซึ่งผ้าผืนนั้นมันเหมือนเป็นผ้า

คือผ้าที่น้องเขาชอบอะ ผ้าติดตัว ผ้าติดตัวเด็ก
แม่เขาบอกว่าเป็นผ้าที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด

คุณแม่ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะมันใช่เหรอ

หลับไปแล้วขาดอากาศหายใจอะไรแบบนี้

คุณหมอก็พยายามปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจขึ้นมา
เหมือนจะไม่สามารถรักษาต่อไปได้เพราะอะไร
เพราะที่โรงพยาบาลไม่ได้มีเครื่องช่วยหายใจสำหรับเด็ก

แล้วก็เลยเนี่ยภาพที่เห็นคือต้องส่งตัวน้องไปต่อ

แล้วก็บอกว่าน้องขาดอากาศหายใจไปนาน
อาการก็เลยโคม่าและเปอร์เซ็นต์การรอดแทบจะไม่มี

คุณแม่ก็เลยติดต่อนี่มันมีกล้อง
ไหนขอดูกล้องวงจรปิดซิเพราะมันอยู่ในบริเวณห้องที่เด็กอยู่ใช่ไหม
คำตอบที่ได้คือกล้องเสีย

เอาทำไมมันกล้องเสียเหมาะเจาะพอดิบพอดี
ในวันที่เกิดเหตุไม่สามารถจะดูกล้องได้

เอ้าไปฟังเสียงคุณแม่หน่อยครับ
มองว่ามันไม่ยุติธรรมกับหนู
ที่ลูกหนูจะต้องมาเสียแล้ว กับเหตุการณ์ที่มันไม่ชัดเจนอย่างนี้ค่ะ
แล้วคือเราอยาก หาเหตุผลเราอยากดูกล้องวงจรว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงกันแน่ค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างที่เขาบอกว่าเด็กเด็กสิบเอ็ด หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
ซึ่งเขาโตแล้วนะคะที่จะนอนเอาผ้าอุดจมูกตัวเองแล้วเสียชีวิตอย่างนี้
หนูว่ามัน มันเป็น การละเลยอะไรของเขาหรือเปล่า
หนูอยาก ขอความชัดเจนตรงขอดูกล้องอย่างเดียวเลยค่ะ
เหมือนที่คุณแม่พูดคุณแม่ไม่ได้คิดว่าน้องกุลโดนทำร้ายนะ
แต่น่าจะเกิดจากความละเลยของครูพี่เลี้ยง
เพราะช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยครูพี่เลี้ยงเขาบอกว่าออกไปกินข้าว
พอกลับมาปุ๊บเห็นน้องนอนคว่ำตัวเขียวแล้วแล้วก็ไม่หายใจแล้ว
นั่นหมายความว่าไม่มีคนอยู่กับเด็กใช่หรือไม่

จอกบอกว่าตอนนี้ได้แจ้งความเอาผิดกับครูพี่เลี้ยงแล้ว
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสแล้ว
แต่ ถ้ามันหนักมากไปกว่านี้ก็ต้องเพิ่มข้อหาต่อไปนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะนี่นักข่าวเราไปไปเก็บพยงพยานหลักฐาน
เดี๋ยวตำรวจเองก็คงลงไปที่เกิดเหตุไปขอกู้ไฟล์
กล้องเสียจริงหรือเปล่าขอกู้ไฟล์หน่อยสิ
เพราะอ้าวกล้องไม่มีการ์ดอ้าวไม่ได้ใช้มานานแล้ว
แล้วจะมีกล้องไว้ทำไมมีแต่ตัวกล้องหรืออย่างไร

เขาอ้างว่าอ๋อไม่ได้จ่ายค่าเชื่อมไวไฟ
อันนี้ตำรวจบอกหลักฐานมาแบบนี้นะ
เอ้าจากนี้ไปเดี๋ยวตำรวจจะไปตรวจสอบหาหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ส่วนเรื่องของการออกใบอนุญาตสถานประกอบการรับเลี้ยงเด็กเบื้องต้น
เขาอนุญาตมีการขออย่างถูกต้องนะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเอ๊ะแล้ว หกสี่หกห้า เนี่ยคุณดำเนินการต่อและขออนุญาตอย่างถูกต้องหรือเปล่า
หรือหมดไปแล้วถ้าไม่มีเดี๋ยวโดนข้อหาเพิ่มเติม
อันนี้ก็คงให้ตำรวจเขาตรวจสอบต่อไป

ตามที่เขาสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ